กลับมาอีกครั้งกลับมาอย่างยิ่งใหญ่
สำหรับตลอดข่าวขำ

ดึงกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปดูลีลาความสนุกที่เรา

เขาบอกว่าเป็นการงัดลีลาในการเดาะบ่อ
โอ้โหเดาะบอลของเขานี่ลีลาไม่ธรรมดา
เรียกได้ว่านักเตะทีมชาติยังอายเลยทีเดียว

มาเจอกันแล้วนะครับกับตลอดขำ
ที่วันนี้เนี่ยงัดลีลาเด็ดพิเศษใส่ไข่มาฝากกันเลยทีเดียว
เฮ้ยไม่ใช่ลีลาเด็ดของเด็กต่างหากเล่า
ที่มาเดาะบอลโชว์หาทุนการศึกษาแม่ไอเดียดี
แต่ลีลาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหนอ้าวขอดูหน่อยสิพ่อหนุ่มน้อย
แหมโยกซ้ายโยกขวาขนาดนี้เนี่ย
อย่าว่าแต่เอาเงินไปเลยครับเอาใจไปเต็มเต็มเถอะเจ้าหนู
มัวแต่โยกเอวแบบนี้เนี่ยไหนล่ะ
ลีลาเด็ดเดาะบอลที่บอกว่ามีพี่เจชนาทิพย์เป็นไอดอลนะ
เจ้าหนูครับนี่พี่เจเขาไม่เคยเอาบอลใส่พุงนะ
เอ๊ะหรือว่าโชว์สกิลให้สาวชุดแดงที่อยู่ข้างเขาเห็นกันล่ะครับเนี่ย

ใช่เลย
ยังยังไม่หยุดโชว์ skill อีกนะแถมยังเรียกแก๊งเพื่อนมาดูด้วย
เพื่อนมาทั้งทีเนี่ยไหนโชว์ลีลาให้เพื่อนดูยังไงบ้างอะเรา
เอาโยกซ้าย เอาโยกขวา
เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกระดับ โยกซ้ายโยกขวา เด้งหน้าเด้งหลังกระดับกระดับ เอวเอว
โยกซ้ายเอ้าโยกขวาเอ้าเด้งหน้าเอ้าเด้งหลังแม่
กระแดวกระแดวกระแดวแหมแหมแหม
วขนาดนี้เนี่ยยืมตัวไปเป็นแดนเซอร์สักวันจะได้ไหมล่ะ
โยกซ้าย
โยกทางขวาเด้งหน้าเด้งหลังกระดึบกระ
โอ้โหอนาคตน้องนี่ชัดเจนเลยนะ

เดี๋ยว มันจะดีเหรอ?
มาเหมือนผมเนี่ยนะแต่ดูแล้วเนี่ยอนาคตไกลถ้าต่อยอด

หรืออาจจะเป็นแดนเซอร์ก็ได้นะ
ไม่แน่เหมือนกันนะเป็นแดนเซอร์แบบใหม่